ดูความคืบหน้าหนึ่งเรื่องหน่อยที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปที่มีผู้หญิงคนนึงอะค่ะ
เปลือยกายแล้วก็พลัดตกลงมาจากคอนโดที่พัทยานะคะ
ล่าสุดตำรวจแจ้งสามข้อหาเอาผิดหนุ่มชาวเกาหลีใต้ที่อยู่ด้วยกันนะคะ
ที่บอกว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็ยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
ตำรวจภูทรเมืองพัทยาเปิดเผยความคืบหน้า
คดีที่พบศพของนางสาวรัชดาเขิงภูเขียววัย ยี่สิบสาม ปี
ชาวจังหวัดชายภูมิที่ตกจากชั้น สามสิบ มาค้างอยู่บริเวณชั้น เจ็ด ของคอนโดมิเนียม
ย่านนาเกลือในอำเภอบาลมุงจังหวัดชนบุรีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
ล่าสุดรวบรวมหลักฐานต่างแล้วเนี่ยพบว่านายซึงชอลวัย สามสิบห้า ปี
ชาวเกาหลีใต้ที่อยู่ในห้องของผู้ตายขณะเกิดเหตุเนี่ย
มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และนายซึงชอเองยังเสพยาเคในช่วงเกิดเหตุด้วย
ตำรวจไปตรวจพบยาเคชนิดผงบรรจุอยู่ในซองพลาสติกค่ะ
ก็แจ้งข้อกล่าวหาครอบครองยาเสพติดเสพยาเสพติด
และกระทำการโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่เบื้องต้นนายซึงชอให้การภาคเศษนะคะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไว้ดำเนินคดีต่อไป
นอกจากนี้ตำรวจยังรอผลชนสูตรศพของนางสาวรัชดา
จากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจด้วย
จะได้เอามาประกอบสำนวนในการดำเนินคดีค่ะ